บุกจับพ่อค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชนบุรีกันก่อนนะคะ
ก็มีภาพเหตุการณ์ในการรวบตัวครั้งนี้ด้วย
โดยผู้ต้องหาก็สารภาพบอกว่าทำมานานแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่พันตำรวจโทเศรษฐผู้ชงมีกุล
สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ร่วมกับพันตรีสุพิชาจันลอย
หัวหน้าชุดรักษาความสงบเมืองชนบุรี
และนายประยูนวัฒนสิริบรรจง
หลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองชนบุรี
ได้นำกำลังบุกเข้าจับนายสาธิตหนามวง
ขณะที่กำลังขับรถไปจอดที่หน้าบ้าน
ในอำเภอเมืองชนบุรีหลังได้รับแจ้งมาจากสาย
ว่านายสาธิตคนนี้ลักลอบค้ายาเสพติดมานานแล้ว
ซึ่งพอตรวจค้นก็พบยาบ้าจำนวนกว่า สามพัน เมตร
ซุกซ่อนอยู่ในกล่องใส่รองเท้า
วางอยู่ใต้โต๊ะหินอ่อนภายในบ้าน
พบไอซ์จำนวนหนึ่งถุงน้ำหนักหนึ่งขีด
ซ่อนอยู่ในเสื้อสีดำที่แขวนอยู่ใกล้กันค่ะ
สอบสวนนายสาธิตก็รับสารภาพ
บอกว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของตัวเอง
โดยจะไปรับยาเสพติดตามที่มีคนสั่ง

ส่วนลูกค้าก็เป็นเยาวชนแล้วก็ผู้ใช้แรงงานในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนี่แหละค่ะ
ก็เลยวางแผนร่วมกับทหารและฝ่ายปกครองเข้าจับ
ก็ได้ตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลาง
จากนั้นคุมตัวไปบันทึกการจับตัว
นำส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองชนบุรี
ส่วนทรัพย์สินนั้นจะรวบรวมหลักฐานให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสอง
ดำเนินการยึดทรัพย์ตามกฎหมายต่อไปค่ะ